เหตุการณ์นี้ก่อนครับทุกผู้ชมครับเกิดขึ้นในกรุงเทพ
คือมีพี่น้องนะพี่ชายน้องชายเนี่ย
เขาลงมือทำร้ายกันหลังจากที่ภรรยาของทั้งคู่เนี่ยเขามีเรื่องมีราวกัน
คือเหมือนกับตั้งใจจะไปช่วยภรรยาตัวเองแต่กลายเป็นตัวเองเป็นพี่น้องกันแล้วตีกัน
เนี่ยฮะโอ้โหมันเลยวุ่นวายไปหมดเลยเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ไหวมอ เฮ้ย จับมันดิพี่จับมันเสื้อขาวดิ
เฮ้ยจับเสื้อขาวดิ
นี่หลบนี่หลบมานี่เป็นไรป่ะครับเป็นไรไหมนี่นี่นั่งนี่ก่อน นี่นี่มานั่งนี่ก่อน
นี่มานี่ นี่มานั่งนี่ก่อน
มึงทำผู้หญิงได้ไงวะ พอพอ พอ โอ้ยพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ

บังมีอะไรกันบัง ต่อยเมีย ต่อยเมียบัง

อะบัง บังรู้จักกันไหมน้องอ๋อ

นี่พี่น้องกันเหรอ
นี่ฮะก็พี่น้องกันนะฮะ
เราตามไปเจอทั้งสองฝ่ายนะครับทุกผู้ชมครับ

ตรงนี้เป็นร้านขายถังแก๊สหุงต้มอยู่ปากซอยพัฒนาการยี่สิบนะฮะ
เขตสวนหลวงกรุงเทพ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหนี่ฮะทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
เอาฟังทางฝั่งน้องชายก่อนกันแล้วกันนะ ฝั่งของคนที่เป็นน้องชายในคลิปเนี่ย ค่ะ
คือนายตะวันอารีอายุยี่สิบเก้าปี นี่ฮะโอ้โหหัวร้างข้างแตก
คือตะวันเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเรื่องเนี่ยมันเกิดจากตัวเขาไม่พอใจพี่ชาย
ที่ไม่สนใจลูกชายที่เกิดกับภรรยาเก่า ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกชายที่เกิดกับภรรยาเก่า
ของพี่ชาย แล้วก็ภรรยาใหม่ของพี่ชายเนี่ยเนี่ยที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่ที่ว่ามีการ
มีเรื่องมีราวกันเนี่ย เขาติดโควิดกันแต่เอ๊ะพี่ชายเนี่ยส่งตัวเมียใหม่ไปรักษาก่อน
แล้วทิ้งลูกชายที่เกิดกับเมียเก่าเนี่ยอยู่ที่บ้าน คือตะวันบอกผมก็ไม่พอใจ
เนี่ยเมียของพี่เนี่ยคงจะรักษาหายแล้วแล้วมั้งเนี่ยเขามาเจอกันเนี่ย
นะฮะเขาบอกเมียของพี่ชายเนี่ยมาพูดจาก่อกวนเขาก่อนเขาอ้าง
นะ เมียของตะวันเขาเลยทนไม่ไหว ก็เลยถือเหล็กเข้าไป ไป
เคลียร์ด้วยแล้วก็ไปตีนะใส่ภรรยาของพี่ชายภรรยาพี่ชายก็หนี
เข้าไปในร้านขายแก๊สแล้วก็ไปแย่งเหล็กจากภรรยาของของตะวัน
เนี่ยมาใช้ตีเข้ากลางศีรษะภรรยาตะวันเขาแบบไม่ยั้งอีกพอพี่
ชายมาเห็นก็มาถามแบบว่าโอ้โหมาทำร้ายเมียเขาทำไมแล้วชักมีดยาวออก
มาจะมาทำร้ายตะวันอีกตะวันบอกผมเห็นท่าไม่ดีก็เลยใช้เหล็ก
เนี่ยตีใส่พี่ชายไปเพื่อป้องกันตัวพี่ชายก็แย่งเหล็กจาก
เขาไปอีก แล้วที่ศีรษะนี่แหละเขาบอกพี่ชายตีเข้ามาเนี่ยเข้า
ศีรษะเขาหลายครั้งก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยจะมาห้ามศึกกันแล้วก็
พาส่งโรงพยาบาลกัน ตัวของตะวันบอกตัวเขาเย็บไปห้าเข็มส่วน
ภรรยาเขาเย็บไปหกเข็ม
ผมไม่อยากทำหรอกผู้หญิงคนนี้ถ้าไม่มีบทบาทเยอะ
ขนาดนี้เขาสามารถทำให้พี่น้องแปดคนทะเลาะกันได้เพื่อ
เขาคนเดียวใช่มันเป็นเรื่องครอบครัวและผู้หญิงคนนี้มันเอาเปรียบ
เด็กคนนี้มากๆเลยครับกระทั่งเจอกันเมื่อวานผมก็ มารับเมียผมผมก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันผมก็ให้เขาสู้กันแฟนผมก็จังหวะว่า กอดลูกอยู่เขาก็แย่งเหล็กไปได้ แย่ง

ผมทำไปยังน้อยไปด้วยซ้ำ

ผมใช่น้องถ้าเขาพูดคำเดียว

สร้างปัญหามากมายเลยพี่
เพราะว่าตั้งแต่หนูเกิดมาหนูไม่เคยโดนหนักขนาดนี้ ไม่ต้องไม่ต้องการ ใช่ ไม่ต้องการ ใช่ค่ะ เพราะหนูไม่ยอมเหมือนกัน อยากจะฝากอะไรถึงไหม ก็คอยดูแล้วกันหนูก็เอาให้ถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่าหนูก็ไม่ยอมตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่หนูใครต่อใครไม่เคยทำกูถึงขนาดนี้ โอ้โห ไม่รู้จะไปยังไงกันต่อเลย
เอาฟังทางฝั่งพี่ชายด้วยนะครับ

เขาบอกว่าทางครอบครัวเนี่ย
ไม่ชอบเมียใหม่ของเขา
ทั้งที่เขาก็อยู่กินกันมาสี่ปีแล้ว

เป็นลูกคนโตที่เกิดกับเมียเก่าเนี่ย
เขายังรักเขายังดูแลเหมือนเดิม

แล้วที่ผ่านมาก็ต่างคนต่างอยู่นะ

ฝ่ายพี่ชายเขาบอกนี่ความจริงก็ต่างคนต่างอยู่นะ
แต่ฝั่งผมนี่แหละถูกระรานไม่เลิก

ดูแลลูกที่เกิดกับเมียเก่า

เขาขอยืนยันว่ามีภรรยาของเขาคนเดียว

ที่ว่าทำไมเอาเมียไปรักษาโควิด
แล้วไม่เอาลูกกับภรรยาเก่าไปรักษาด้วยเนี่ย
ก็ลูกชายเขาไม่ได้ติดโควิด

ยังไงมันต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันทำ

ก็ด่ามันกลับเพราะว่าตอนนั้นเชื้อลงปอก

อย่าร้องไห้เดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อกตาย

แล้วก็จนถึงเมื่อวานมาเจอมัน
ตั้งแต่เกิดกลับมาไม่เคยเจอ
เจอเมื่อวานเจอเมื่อวานปุ๊บมันต่อยหนูเลย

ค่ะเพราะว่าทั้งสองฝั่งก็ดูยังร้อนกันทั้งคู่

ทะเลาะวิวาดกันนั่นแหละนะต่างฝ่ายต่างจะจบกันได้ยังไงเนี่ย

ใช่ค่ะฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายทั้งพี่ทั้งน้อง
เหมือนกับว่ามันเริ่มต้นจากความเข้าใจผิดกันนะคะ
แต่จริงก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันเนอะ
เป็นพี่น้องกันแต่ตีกันเนี่ยจริง

แล้วก็ตีกันเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ